ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme ไม่โดน

ข่าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันนะฮะกับข่าวใส่ไข่วันจันทร์
วันนี้ว่าโรงเรียนเปิดเทอมเป็นยังไงกันบ้างรถก็ยังไม่ติดนะเอา

ใส่หน้ากากอนามัยไปแล้ว นะครับ อืม นะฮะ

บ้านแฟนข่งแฟนคลับเนี่ย

เพราะว่าเป็นหน้าประตูบ้านลุงพล

แป๊บนึงนะหนุ่มอย่าเพิ่งเล่น นะ ฉันกำลังเปิด สาม ศูนย์เจ็ด สามศูนย์

ขอเปิดก่อนนะฉันขอเปิดสคริปต์ก่อนนะเธออย่าเร่งนะ

ด้านไปตรงกับเลขที่บ้านของลุงพล

กลับกันไปกลับกันมาอย่างเงี้เหรออ่าใช่ไหม วันนี้หน้าใสแล้วเนี่ยไปทำอะไรมาหรือเปล่า

ได้หยุดพักไง มาก ไม่ใช่เม

เนี่ยถามจริงเถอะทำไมคนนั้นเขาตัวอ้วนเหมือนหมู
ทำไมคนนี้ก็เต้นไปเต้นมาตัวอ้วน

ไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วฉันแบบว่า

ไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวกลายไปเป็นบูลลี่คนอื่นเขา

อืม อ๋อ คุณแม่เอาละ
เขาว่าตัวใหญ่ขึ้นกับคุณแม่ไปบ้านมันไม่ได้นะคุณแม่

มันใช่เรื่องที่จะต้องโทรมาถามวันเสาร์อาทิตย์ไหม
โอ้คุณแม่แค่โดนแค่เสาร์อาทิตย์ดูโดนทุกเช้าเลยแม่

ลูกเล่นเธอต้องพาลูกไปซื้อของเล่น

เข้าใจป่ะไม่ใช่แบบเอ๊ะโทรมา
คือสามวันสามคำถามปัญญาอ่อนอะ

พูดถึงใครเหรอคะแม้กระทั่งลูกอมที่พี่ถามมีคนส่ง

วงการเออโอเคปุ๊บไปเจอเพื่อนฉันสมัยเด็กก็โทรมาว่ะ

มีคนส่งไปหาพี่ไหมถามเรื่องลูกอมอะ

คุณผู้ชมดูเราอยู่คุณผู้ชมก็อยากรู้เห็นไหม

ในวงการ วงการเราเลิกยุ่งเพราะเขาไม่ยุ่งกับเราแล้ว เราต้องไปยุ่งกับคนนอกวงการแล้วตอนนี้เพราะว่าไม่มีใครอยากยุ่งกับเราแล้ว มีละมีลูกอมแล้ว โอ้เหมือนวันนี้ไงเดี๋ยวเราเปิดที่แรกนะมีนักแสดงคนหนึ่งโก
เจอนะไปเล่นหนังเล่นหนังฮอลลีวูดแล้ว พี่เวีย ใครอะ เขาเวีย
กลวัฒน์เหรอ ก็เดี๋ยวได้ไป อันนี้เรื่องน่าชื่นชม
เออเขาดิวไว้แล้ว พี่หนุ่มนี่ยิ่งใหญ่เลย
เป็นชาวร้อยเอ็ดได้โชคใหญ่เลยถูกห้าใบรวด
รับไปเลยสามสิบล้านบาท

นี่ไงเขารวมกันได้แล้วนี่ไงคือห้าใบเนี่ยมูลค่าสามสิบ
ผู้โชคดีเนี่ยอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ

ป้าหนูเนี่ยถูกสามสิบล้านบาทนะเขาอยู่ที่
มันไม่มีภาพนะเอาง่ายก่อนว่านางก็อยู่ที่ร้อยเอ็ดนั่นแหละ
ถูกสามสิบล้านบาทดีใจกับนางด้วย

แต่ว่าในในทวิตเตอร์มีคนบอกว่า
พี่หนุ่มเลยบอกจะตั้งศาลให้กับเจ้าพ่อแบมแบมไง เออให้ อ่า

เฟี้ยวฟ้าวล่ะเธอ ไม่รู้แต่วันนี้มนต์สิทธิ์ เฟี้ยวฟ้าวถูกอีกแล้วเหรอ

มนต์สิทธิ์คำสร้อยเขาโชว์เลยเธอโชว์รถ
วันนี้แปดร้อยสามสิบหกรายโอ้โห ก็คือนะเมื่อวานก็เท่าไหร่นะ ค่ะ
เก้าร้อย คืออยู่ ในอย่างเงี้ยช่วงพีคเนี่ยนะฮะก็แน่นอนครับว่าแพทย์หญิงอภิสมัยนะครับใช่อยู่ในช่วงนี้เลยอะ
ก็ได้มีการแถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยนะฮะบอกว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มนะฮะ
ราย ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบแปด ราย
หายป่วยไปแล้วเนี่ยก็ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสี่ ราย ยังคงรักษาตัวอยู่นะฮะ เจ็ดพัน กับ ยี่สิบเจ็ด รายนะครับ
ยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้สะสมอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดราย ผู้ป่วยรายใหม่นะครับแบ่งเป็นหนึ่งเนี่ย
จากระบบเฝ้าระวังแล้วก็ระบบบริการ สามสิบเก้า ราย สองนะครับค้นหาเชิงรุกในชุมชนอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ราย
แล้วก็สามนะครับผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้ากักกันในสถานที่กักกันนะฮะสี่รายไปเจอ เนี่ยนะครับ
ก็จริงแล้วเนี่ยเป็นการค้นหาเชิงรุกแล้วไปเจอเยอะแบบนี้ก็ถือว่าในมุมก็ดีเหมือนกัน
เขาออกมา อันนี้คือเชิงลุกนะได้เจ็ดร้อยกว่า ออกมาข้างนอก
คือผมเชื่อว่าเดี๋ยวตรวจไปยิ่งเยอะก็ยิ่งเจอยิ่งเยอะเจอเพราะว่าที่สมุทรสาครเนี่ยเขามีมี มีมาตรการที่เขาจะไปตรวจ
ต่างประเทศจริงนะพี่หนุ่ม ใช่ค่ะคือเหมือนลงลงลงทะเบียนไว้ คือต้องฉีดแล้วเป็นพาสปอร์ตอย่างนี้ใช่ไหม
ว่าสมมุติจะเข้ายุโรปต้องฉีดตัวนี้

ถ้าผมผิดพลาดผมขออภัยนะ ใครที่รู้ช่วยชี้แจงมาหน่อย
ผมจำไม่ผิดเมื่อก่อนถ้าไปต่างประเทศคุณก็ต้องฉีดยาสักอะไรสักอย่างป่ะ

แบบเกือบสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็มีค่ะยี่สิบถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์มีตัวมาอีกกลายเป็นว่านอกจากที่อังกฤษมีกลายพันธุ์แล้ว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

ก็มีการมารวบตัวไปนะคะ
จากนั้นเนี่ยทางกองทัพเมียนมาภายใต้การนำของ
พลเอกอาวุโสมินอ่องหลาย
ก็เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมา
ยังได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในประเทศ

ซึ่งตอนนี้เขาก็ให้รองประธานาธิบดีมินสวย
ขึ้นดำรงตำแหน่งแทนประธานพิธีชั่วคราว
ซึ่งก็เรียกว่าจะให้อยู่อย่างนี้อีกหนึ่งปีด้วยกันนะคะ
ก็รายงานว่าสหรัฐอเมริกาเองก็ออกแถลงการเรียกร้อง
ให้ทางกองทัพเมียนมานั้นปล่อยตัวเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาล

พร้อมทั้งเตือนบอกว่าจะดำเนินการตอบโต้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

เอาอย่างนี้คือถ้าสมมุติเราย้อนกลับไป
พม่าหรือเมียนมาร์เนี่ยได้มีการเลือกตั้งเมื่อพฤศจิกายน

เมื่อพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย
ปรากฏว่าองซานซูจีสามารถทำคะแนนเป็นประวัติศาสตร์เลยใช่
คือสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้คนเดียว

ทหารก็เลยบอกเฮ้ยไอ้ผลการเลือกตั้งเนี่ยมันแปลกนะ

ก็ฉันแปลให้ฟัง อ๋อ

จริงแล้วกระแสปฏิวัติก็มีการเอารถถงรถถังออกมาเนี่ยสองสามวันแล้ว

จะเห็นว่ามีการเอารถถังออกมารอบเมือง

เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะฮะแล้วก็หนึ่งต่างชาติก็ยังไม่ค่อยจะมี
ก็เลยบอกว่ากระแสมาเรื่อยจนถึงวันนี้ครบกำหนด
ครบกำหนดที่รัฐบาลขององซานซูจีจะต้องเข้าสภาเพื่อที่อะไรฮะ
ไปเลือกนายกไปเลือกประธานสภาไปเลือกแบบว่าเอ่อ
ถ้าประชาธิปไตยไม่ถูกต้องอย่างเงี้ย ต้องเอาใหม่ ก็มีกระแสข่าวว่าจะยึดอำนาจจะยึดอำนาจ
ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้วันนี้ไหนก็จะต้องเข้าสภากันแล้ว
ยึดวันนี้เลยยึดตอนเช้าเลย
โดยการที่แบบว่าวันนี้เขาโทรไปถามปุ๊บ
ก็บอกหลายคนก็โดนจำกัดตัวอย่างองซานซูจีหรืออะไรอย่างนี้ครับ
โดนจับตัวอยู่ที่บ้านก็คือบ้านของเขาเอง

องซานซูจีโดยกักโดนกักบริเวณเป็นสิบสิบปีนะ
เคยโดนกักบริเวณเป็นสิบสิบปีอยู่แล้วที่ย่างกุ้งนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้องซานซูจีถึงขนาดได้เป็นวีรสตรีของเมียนมาไปเลย นะครับ ใช่
ถึงเป็นวีรสตรีเลยครั้งเนี้ยมันแปลกครั้งที่แล้วตอนที่เลือกตั้ง
รัฐบาลครั้งแรกที่องซานซูจีชนะเนี่ย เราว่าเยอะแล้วนะ ครั้งเนี้ยเยอะกว่า
โอ้รอบนี้ทางทางฝั่งที่เป็นพรรคของทางรัฐบาลสนับสนุนนี่ได้เสียงมาเพิ่มอีกแค่ไม่กี่คะแนนเองพี่
จากปกติ ยี่สิบห้าค่ะเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะต้องเข้าไปในอยู่ในเขาเป็นกฎของทางพม่าอยู่แล้วอะเนาะ
ที่แบบว่าจะมีเจ้าหน้าที่หรือว่ามีคนของทางรัฐบาลเข้าไปอยู่แล้วแบบยี่สิบห้า
มีที่นั่งแน่อยู่แล้วเข้าไปในตัวของสภาของเขาแต่ปรากฏว่ารอบนี้ของทางองซานซูจี
ก็คือคะแนนเสียงเขาค่อนข้างล้นมากมาก ก็เลยแบบว่าเอ๊ะเขาก็เลยมีข้อที่เขากังขาขึ้นมา มันล้นเลยอะ
เรื่องของการเลือกตั้งหรือเปล่าหรือมันอาจจะมีกรณีอื่นที่แบบเกี่ยวข้องด้วย
แต่บางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าในประเทศเขามีแบบเรื่องราวอะไรกันบ้างนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ย ปรากฏว่าวันนี้แต่เป็นครั้งนี้ที่เราจะเห็นประเทศใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นเอาง่ายประเทศไทยของเราเองเนี่ยก็เริ่มมีการเคลื่อนไหว
จากแรงงานต่างด้าวที่เขาเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
เขาก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวแต่อันนั้นก็คงจะเป็นเสียงเล็ก
แต่เสียงใหญ่จริงวันนี้สหรัฐอเมริกา
สหรัฐอเมริกาเขาบอกเลยว่าเฮ้ยเขาก็มีการขู่
ขู่แบบทำไมถ้าคุณตกใจ ต้อง ใช่ ฟังฟังอยู่เฮ้ย ขู่อะไร
ขู่ไปแล้วว่าเป็นห่วงปล่อยซะปล่อย

เขาบอกว่าเจนซากีโคศกที่ทำเนียบขาว
เขาระบุบอกว่าสหรัฐอเมริกาคัดค้านทุกความพยายาม

หรือว่าขัดขวางกระบวนการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตย
และสหรัฐจะดำเนินการกับผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
กระทำดังกล่าวเรียกร้องให้กองทัพ
แล้วก็ทุกฝ่ายยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตย

รวมไปถึงขอให้ปล่อยตัวผู้ที่ถูกควบคุมในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ทางล่าสุดตอนนี้สถานเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้ง
ก็มีการโพสต์ข้อความผ่านในเฟซบุ๊ค
ระบุบอกว่าตามที่ปรากฏข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในเมียนมาตอนนี้เนี่ยนะคะ
ทางสถานเอกอัครราชทูตเองจะติดตามข่าวสารต่าง
เพื่อดูแลประชาชนคนไทยเนี่ยนะคะตอนนี้ที่อยู่ในเมียนมาเองด้วย
อย่างต่อเนื่องก็เลยอยากจะขอให้ชุมชนไทย
คนไทยทุกคนคอยรับฟังข้อมูลข่าวสารต่างด้วย
ก็จะมีการแจ้งไปจากสถานเอกอัครราชทูตด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้เผื่อแบบว่าใครที่มีปัญหาฉุกเฉินอยู่ที่เมียนมาเอง
แล้วด้วยสถานการณ์ต่างตอนนี้เห็นบอกว่าบางช่องโทรทัศน์ทีวี
เขาก็ตัดสัญญากันไปหมดแล้ว ตัดสัญญาณหมดเลย ใช่ รู้สึกเมื่อกี้ถามเพื่อน เน็ตก็โดนตัดเยอะ
อินเตอร์เน็ตตอนตอนช่วงแบบเย็นที่ผ่านมาอินเตอร์เน็ตยังไม่ตัด
บางคนอาจจะใช้แบบว่าการสื่อสารผ่านทางอินเตอร์เน็ตได้
แต่ว่าโทรทัศน์เองหรือว่าช่องทางการติดต่อตอนนี้
ทัศน์ก็คือมีเฉพาะสัญญาณจากทางรัฐบาลจากทางทหารเท่านั้น

ไม่ตอนนี้ไม่ต้องอะไรสถานทูตพม่าประจำประเทศไทย

เพราะเขาบอกว่าจะมีแรงงานบางส่วนจะเดินมาเรียกร้องแล้ว
แต่เขาก็บอกว่าทางที่พม่าเอง

แต่เขาก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะมันมีการแบบบอกลักษณะเหมือนประมาณว่าแบบให้ประชาชน

อันนี้ภาพเมื่อกี้คุณแม่นี้ นี่สดเลยใช่ไหมฮะ
โอ้โหนี่ ประเทศเขาเจริญเร็วมากเลยเนอ

ก็ตอนนี้เพื่อนที่เขากำลังติดตามเขาก็อยู่ในบ้านกัน
เหมือนตอนนี้คือสมมุติถ้าเกิดเราโทรทางไกลยังคุยได้
จะมีการปฏิวัติมาเนี่ย สักสอง สามวันแล้วล่ะ น่าจะพอรู้
เพราะว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้องซานซูจีชนะแบบขาดรอยแบบชนะ
ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์พม่ามาก่อนเลยว่า
มีการเลือกตั้งแล้วชนะขนาดเนี้ย
แต่อย่าลืมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยปิดประเทศไปเลยก็เคยนะ

ตอนนี้ถ้าเกิดใครช่วงหลังจากอองซานไปทุกคนก็จะต้องไปดูที่เนี่ย

เขาให้มาเนอะต้องพูดหน่อย

อะไรนะ พญานาค ลุงพลอยู่แล้ว
ปลาบอกเลยปลาเนี่ยถนัดอยู่แล้ว
เรื่องทุบเนี่ยนะตอนนั้นอยู่ไทยรัฐทีวี

ดูเอาเองแล้วกันไทยรัฐทีวีอีปาทุบสารพระภูมิไปกี่สารแล้วล่ะ

ทุบสารพระภูมิแต่ตอนเวลาโดนผีเล่นปลาไม่เล่าไงลูก

ปลาหายไปนั่นเตรียมอุปกรณ์

เจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยเขาก็อย่างที่บอกกันว่า

ที่สพกกตูมจังหวัดมุกดาหารเนี่ย

มาเป็นเดือนแล้วเนี่ยไม่ถึงเป็นอาทิตย์อะ
ล่าสุดนายจีรพันธ์เพชรขาว

ว่าคุณปลาหรือดรป่า

ทุบพญานาคจะเกิดอาถรรพ์

ไปกลัวเพราะคนที่กลัวคือคนที่เสียผลประโยชน์
ถ้าใครไม่มีผลประโยชน์กับพญานาค
เชื่อได้เลยว่าไม่มีอาถรรพ์อย่างแน่นอน

พญานาคปลาอย่าเล่นเยอะ

ปรากฏว่าขนาดพญานาคเก้าหัวเนี่ยต้นยังตัดหัวมาแล้วเหรอ

ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอีปลากล่าวนะครับหมอปลา

ไปฟังเสียงปลาสักนิดให้จิตแจ่มใส
มันมีอาถรรพ์แน่นอน ขนาดพญานาคเก้าหัวเนี่ยนะ
ยังมีอาถรรพ์เลยนั่นแค่หัวเดียวกระเทียมรีบด้วย

ก็ต้องไปหาอาชีพอื่น
อาชีพนี้ก็คงจะไม่ได้อีกต่อไป
กลัวอาถรรพ์ก็ติดต่อมา พร้อมแล้วขอนพร้อมแล้ว

ที่จะเป็นคนทุบพญานาคทิ้งให้ หมอปลาเขาฝากอย่างนี้
ฝากถึงเจ้าหน้าที่หากใครร่ำลือถึงเรื่องอาถรรพ์
ให้ติดต่อมาตนพร้อมจะลงมือเองขนาดเดียวกันในอำเภอดงหลวงครับ
ได้ลงพื้นที่บ้านกกอกหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาร้องเรียน
เรื่องการลุกล้ำสิทธิ์ของกลุ่มยูทูบเบอร์ค่ะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ยูทูบเบอร์เนี่ย
เยอะมากในบ้านกกอกเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ากลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ย
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านล่าสุดนะครับนายประหยัดเปิดเผยว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยมีตัวแทนชาวบ้านบ้านกกอกเนี่ยยี่สิบคน
ก่อให้เกิดความวุ่นวายในลักษณะพูดคุยกันเสียงดังสร้างความเดือดร้อน
รำคาญการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลสุดท้ายชาวบ้านหวั่นใจเรื่องอะไรรู้ไหมคุณหนุ่ม
ไม่รู้ครับก็ต้องรู้โควิดนะฮะโควิดหนุ่มรู้แล้วนะฮะหนุ่มรู้แล้วเนอะ
หนุ่มรู้แล้วชาวบ้านหวั่นใจเรื่องอะไรหนุ่ม โควิดสิบเก้านะครับเพราะอะไรเพราะอะไร โควิดครับ ก็เพราะ
โควิดไงฮะ อ่าเพราะว่ายูทูบเบอร์เนี่ยร้อยป่อพันแม่มาจากร้อยที่พันที่นึกออกป่ะจาก เออหนุ่มฉลาด ไม่รู้ไปเจอใครมาบ้าง เหมือนคุณคุณก็ต้องระวังว่าคุณไปเจอคนนู้นคนนี้เยอะแยะมากมาย ไม่เป็นไรผมผมกันอย่างนี้เชื้อมันจะไม่อ้อม โอ้หนุ่มหนุ่มไม่เจอเลยเหรอ
นะฮะเฉพาะได้ที่
ไม่อยากให้ไปถ่ายติดชาวบ้านคนอื่นอันนี้ก็จริง

จะต้องให้บุคคลนั้นออกจากหมู่บ้านทันทีนะครับ

ว่าทำอย่างไรถึงจะอยู่ร่วมกันได้ในแบบที่ไม่ละเมิดสิทธิซึ่งกันและกัน
ส่วนพื้นที่ที่กรมป่าไม้ได้ปักป้ายบุกลุกป่าสงวนแล้วนั้น
ถ้าเป็นกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวกับพื้นที่ตรงนั้นสามารถทำกิจกรรมได้
แต่จริงก็ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องตรงบริเวณพญานุ่งพญานาคเลย

สวยนะ อันนี้ก็สวยใช่ สวยเลยอะ

บ้าละทำไมทำได้อย่างนี้เลยหกแสน
ใหญ่นะเธอหกแสนอะ

ใคร เป็นคนทำ ไม่รู้นะใครเป็นคนปั้นไม่รู้คนทำอะ
จริงสวยไม่รู้เลยอันนี้ยอมรับสวย
ต้องเป็นช่างที่เซียนเหมือนกันถึงจะปั้นได้

แถวแถวรุ่มแม่น้ำโขงอะเขาปั้นสวยกันนะใช่เขาเป็นคนปั้นสวย

ไปถ่ายมา เออ อืมอืม เนี่ยเขาทำเป็นเกร็ดทีละอัน
ทีละอัน นี่ไงเห็นป่ะตรงนั้นอะเห็นไหมเป็นสะพานเล็ก
มีน้ำอยู่ไหม ใช่ไหม เออน้ำใช่ไหม มีสะพานมีอยู่ตรงนั้นเห็นไหม พร้อมสิ อืม อ๋อแต่ตอนนี้หน้าแล้งไงเธอ ใช่ใช่มีสะพาน อืมปลาพร้อมทุบไหม ปลาทุบในไทยรัฐที
มาเป็นสิบปี เขี้ยวพญานาคจะหล่นหล่นมาเฉาะหัวหล่นมาเฉาะหัวปลาซะก่อน เออนางปลาปลาจะทุบเหรอ ปลาเก่งเก่งนะปลาเก่งมาก Ready to ทุบเหรอ มาเลยเดี๋ยวนางจะไปเอง จะไปเมื่อไหร่เนี่ยอยากรู้เลยเนี่ย ก็นั่นไง เขา
ยังไม่ให้ทุบหรือเปล่าเขายังแบบต้องต้องดำเนินขดงคดีอะไรกันนี้ก่อนหรือเปล่า
ช่วงหน้าเดี๋ยวให้พี่ได้มาเล่าข่าวกันเรื่องของหมาเห่า หมาเห่าชาวบ้านออกไปดู ตกใจไง ไม่ใช่เจอแค่หมา เจอพญาเสือโคร่ง เรื่องจริง เดี๋ยวกลับมา ไม่ใช่หมา เออ เจออะไรตกใจยังไง เจออะไรเธอ ไอ้ยะ จริงจริงจริง อันนี้เรื่องจริงเหรอ ใครเลี้ยงเสือ สนับสนุนโดย บี ไนท์ สบู่ฟรุตคอลลาเจนเพื่อผิวหน้าและตัวดูดี
มีออร่าแบบเบลล่า อะมาเรื่องสาวยุคใหม่กันสักนิดหนึ่งนะคะคือจะบอกว่า คนส่วนใหญ่ตอนแบบช่วง Gen Y อายุแบบในช่วงแบบว่าตั้งแต่ที่เกิด สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึงประมาณสัก สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงไหมทันไหมทันไหมสองห้าสองห้าถึงอ่ายัง Gen Y อยู่คือโดยส่วนใหญ่ เป็นยังไง ฉันยัง Gen Y อยู่ไหมเธอ
พี่ไม่วายอะ พี่ก่อน พี่ก็ถือว่าวายแล้วกันอะ พี่ไม่วายเหรอคะ พี่ไม่วายแต่พี่วาย วายอยู่นะเป็น X ข้างๆบอกว่าพี่ Gen X พี่ตักเป็น X คนเดียว ฉันวายพอแล้ว คือจะบอกว่าสาวๆยุคใหม่ๆเฉลี่ยถ้าสมมุติสังเกตดูส่วนใหญ่คนจะครองตัวเป็นโสดแต่งงานช้าหรือว่าบางคนก็บอกว่าไม่แต่งงานถ้าสมมติแต่งงานแล้วรู้สึกว่าชีวิตจะไม่ได้แบบดีขึ้นมากบางคนก็แบบถามว่าแต่งงานทำไม อะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมนสิการกาญจนจิตราก็เป็นนักวิจัยประจำสถ จริง
วิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะเขาก็เปิดเผยบอกว่าผู้หญิงไทยเนี่ยไม่ค่อยแต่งงาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคน Gen Y อย่างที่รถเมย์บอกไปนะคะเกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็คือและโดยเฉพาะคนเรียนสูงแต่งงานยิ่งน้อยเลยอันเนี้ยเขาบอกอย่างนั้น จากการสัมภาษณ์คน Gen Y ก็พบว่ามีทัศนคติหลักๆ ที่พูดออกมาแล้วเหมือนกันหมดเลยคือโอเคอะมีคู่ก็ดีไม่มีคู่ก็อยู่ได้ บางคนบอกว่า Gen Y เกิดในช่วงที่แบบว่าเพียบพร้อมอยู่แล้วทำให้มี อืม
คิดที่แบบแตกต่างกันออกไปซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะบอกว่ามีผู้หญิงหลายคนที่แบบทำงานดีมีเงินเดือนสูงแล้วเขาก็แฮปปี้กับการที่แบบว่ามีเพื่อนฝูมีชีวิตที่อยู่เป็นโสดอะไรแบบอย่างเงี้จนเกิดเป็นคำถามถามว่าถ้าแต่งงานไปแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือชีวิตเปลี่ยนไปทางไหนเพราะว่าการแต่งงานเนี่ยต้องปรับตัวเยอะผู้หญิงจะบอกแบบนี้ซึ่งตรงกันข้ามกับคนสมัยก
อนที่แบบว่าต้องแต่งงานเพราะว่าเขามีเวลาเขามีปัญหาที่ก็ค่อยๆแก้กันไปแต่สมัยนี้เนี่ยมองว่าทำไมต้องทน หากมี ปัญหาก็แค่เลิกกันไปบางคนเดี๋ยวนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบเห็นแต่งงานแล้วก็เลิกกันเร็วอะไรอย่างเงี้ยเนาะอีก ทั้งทัศนคติต่างๆด้วยค่ะของผู้ชายเนี่ยจะมีการปรับตัวน้อยกว่าผู้หญิงเพราะว่าชอบมองว่าตนเนี่ยเป็นเสาหลักให้คเออ อืม รอบครัวผู้หญิงก็จะมองว่าแบบฉันต้องมาปรับตัวบางทีฉันก็ไม่อยากแต่งงานดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะยอมเป็น
กระเทยแล้วแบบอยู่กับกระเทยกระเทยไม่มีคู่ไงเธอ จริง สังเกตทุกวันนี้ที่ผู้หญิงไม่แต่งงานกันส่วนหนึ่งเพราะชอบอยู่กับกระเทย มีเพื่อน
จริงไหมล่ะ แล้วชอบแบบแล้วชอบแบบว่าติดนิสัยกระเทย เพราะกระเทยมันหาผัวยากอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
แต่สวยเหมือนคุณแม่ก็หาง่ายอยู่แล้ว
แองจี้ค่ะทุกวันนี้เปิดผัวทีละพันน่ะสิคะ
ทีละพันจริง เพื่อนฉันสิบคนอะ จริงนะ หนูถามจริง
เด็กที่เวลามาหาพี่เขาก็ไม่ค่อยกล้ามาหาพี่ป่ะ

เขากลัวแบบว่าเพื่อนพ้องแจ็คเอาไปแฉเปล่า เขาเลยไม่กล้ามาอะไร

ใช่ไหมคุณไม่หมกมุ่นเลยใช่ไหม
ไม่เอาอะก็คือ ฉันไม่ค่อยหมกวุ่นอะ
โอเคโอเคเออดีแล้วดีแล้วพี่พี่ทำแบบนี้ดีแล้ว
จริงแล้วแบบว่าเพื่อนฉันนะแต่ละคนนะฉันเคยถามเพื่อนบอกว่าทำไมพวกมึงไม่หาผัววะ
ถึงเวลาปุ๊บแล้วส่วนใหญ่เมื่อก่อนเราจะต้องคิดว่ามีแต่
กระเทยไปเลี้ยงผู้ชายถูกต้องไหม
วันนี้ผู้หญิงเลี้ยงผู้ชายยิ่งกว่า

ลวงแบงค์ร้อยยังมือสั่นเลยอะ
พอไปถึงเจ๊เจฟแบงค์พันธุ์เลยค่ะ
อยากให้พี่หนุ่มวันหนึ่งเดี๋ยวเธอไปกับฉันสักวันหนึ่ง

จริง คุณแม่ เขาเปิดร้านอาหารเหรอ จะพาพี่หนุ่ม ไม่จริงๆ แล้วเธอ
รู้ว่าเด็กนะทุกคนที่ไปนะสวย
แล้วเป็นเด็กมหาลัยหมดเลยโอ้ตาย
แจกเงินกันดีกว่าอู้กระเทยมองตาปิบ

คุณพูดแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็แวะไปดูร้านคุณจริง
เดี๋ยวคนต้องมาถามอีกว่าร้านคุณอาร์ตอยู่ตรงไหนนะคะ
ไอ้คนหาไม่เท่าไหร่หรอก กลัวตำรวจจะไปดูหน่อยคนไปอะ
คุณไม่พูด เอ้า ไปดูอีก เรื่องหนึ่งชาวบ้านตกตะลึงเหลือเกินนะฮะไปที่อันอื่นดีกว่า
ได้ยินเสียงหมาเห่าออกไปฉายไฟดูเอ๊ะหมาตัวไหนมันร้อง
ตกใจนะฮะเจอเสือโครงตัวใหญ่ ขย่ำวัวท้องนะ
น่ากลัวเนี่ยครับ นายธนิตหนูยิ้มนะฮะ
เป็นผู้หน่วยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์สิบสองนครสวรรค์
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ
ได้รับการรายงานจากนายเพิ่มศักดิ์กนิษฐชาติ
เขาเป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งบอกว่า
มีเสือโครงเข้าไปทำร้ายร่างกายวัว
ไปทำร้ายวัวแหละเขาพูดตรงไปทำร้ายวัว

หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีคนเนี่ยไปตามหานะว่า
ใช่ไหมนี่รอยกัดมันป่ะ ตัวนี้ป่ะ ไม่น่าใช่ตัวนี้ไหมคะ
เราต้องดีใจมีเสือนะแสดงว่าป่ายังมีอยู่เนอะ
เสือโครงเนี่ยมันไปทำร้ายวัวชาวบ้านนะครับที่บ้านไผ่งามที่อุทัยธานีเนี่ย
ประมาณสักสองกิโลนะครับก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
ต้นก็ทราบว่ามีเสือโครงเนี่ยเข้ามาทำร้ายวัวของนายรังสรรค์
สิบเก้า ปีนะครับได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งตัวมีแผลที่สะโพก ซึ่งนายสรรภพนะฮะและนายพงศิษฐ์ซึ่งเป็นผู้ช่วยหัวหน้าเขตเนี่ย
ก็ได้เฝ้าระวังความปลอดภัยกับประชาชนรวมทั้งหาวิธีการผลักดันเสือโครงนั้น
ให้กลับเข้าป่าไปแสดงมันออกไปจากป่าคุณพระดำ
นายรังสรรค์เจ้าของวัวบอกว่าตนเองเนี่ยนำวัวที่บาดเจ็บ
แล้วก็กำลังท้องได้หกเดือนเนี่ยนะฮะออกมาจากคอก
เพื่อให้ลูกวัวนั้นอีกตัวหนึ่งหย่านม
โดยขังไว้ตัวเดียวในระหว่างที่ตนเองพร้อมกับครอบครัว
นั่งดูทีวีอยู่ได้ยินเสียงหมาเนี่ยมันเห่าตรงคอกวัว
เห่าดังมาก ก็เลยออกไปดูแล้วก็นำไฟฉายไปส่อง อืม
ตกใจนะฮะ เห็นเสือโครงตัวใหญ่ ตกใจอะไรคะ
มันก็จ้องมองไปที่เขาเขาก็จ้องมองไปที่มันอืม
สักพักหนึ่งเสือมันก็ตกใจแล้วก็กระโจนหนีไป เนี่ย อืม อืม
แสดงว่าต้องดีใจนะเธอฮะอ้าวดีใจสิมันยังมีเสืออยู่ในป่า
ดีใจที่ยังป่า คุณแม่แล้วเจ้าของวัวเขาจะดีใจไหมล่ะ
ไม่หนุ่มจริงเราต้องดีใจเธอเรามีเสืออยู่ในป่า
ดีที่น้องน้องยังอยู่แล้วน้องแค่โดนกัดตรงนั้น
ทำลายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่บางทีมันก็หลงออกมาเหมือนกัน
เนาะดีใจเนอะมันจะมีเสือ
จริงตัวใหญ่นะเสือโครงแต่ช้างอะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วเธอไล่
ไล่ไล่เหยียบคนนะเดี๋ยวนี้นะ ตอนนี้ช้างเยอะเยอะ อืมอืม
ทุกวันนี้นอกจากพริกพริกที่เราชอบแพง
ล่าสุดเนี่ยพริกเม็ดละบาทนะน้อง พริกขี้หนูเนี่ย พริกอะไรอะ
ละบาท โอ้ จริงเหรอ อ้าวหนุ่มฉันเพิ่งไปซื้อตลาดห้วยขวาง
หนึ่งอะเม็ดหนึ่งที่แบบว่าเรากินส้มตำ
มันแพงอย่างนั้นเล่นน่ะเขาขายเป็นกิโลตอนนี้พริกแพง
งงไหมล่ะเกิดมาในชีวิตไม่เคยเจอพริกแพง
ไข่แมงมัน อะไร แมลงแมงมัน แมงมัน เป็นยังไงแองจี้ไข่แมงมัน ค่ะแมงมันอร่อย
ก็คุณแม่จำได้ไหมพอที่เกิดถ้าฝนตกแล้วแดดออกจะมีแมลงที่ตัวที่แพงๆที่ขายไปกิโลที่เอามาทอดมาคั่ว มันคล้ายเกิดเหมือนมดไงที่ อันไหนวะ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
ซึ่งล่าสุดเนี้ยราคาพุ่งนะฮะเป็นช้อนละห้าสิบบาทช้อนละช้อนละห้าสิบบาทคุณปังไม่ผิดฮะกิโลกรัมนึงสองพันบาทคือวันนี้จากเข้ารายงานข่าวมาจากชาวบ้านที่สารพีเชียงใหม่เนี้ยพากันออกไปกุดดินตามโพรงแมงมันเนี้ยเพื่อหาไข่ไปทำ
โดยปีนี้กิโลกรัมนะตกอยู่ที่ สองพัน บาทครับ
หากคิดเป็นราคาต่อหนึ่งช้อนก็ช้อนละห้าสิบบาท
อย่างที่บอกกันไป ตานง
ใครคือตานง ก็ไม่รู้เขียนเขาเขียนแองจิ้มเขียนว่าตานงนะ

คุณลุงที่เห็นในภาพเปล่าอะไม่รู้ตานงเนี่ย

คุณก็ต้องบอกอย่างนี้อยู่ดีก็ตานง
ฉันไม่ได้อ่านข่าวตอนเที่ยงแล้วเป็นผู้รากมากดี
ใช่ไหมแล้วตอน มันไม่ได้เกี่ยวกับต้องเป็นผู้รักมากดีเลย เข้าใจป่ะ
เหมือนฉันอะเสมอต้นเสมอปลายบ้าบอ

หนูเห็นภาพที่พี่ไปบุกรายการเขาอยู่

แฉเนี่ยถอยมากพิธีกร

เพราะเด็กแฉที่เขาชอบเอาของปลาใส่เด็กใช่ไหม
ใช่ เพิ่งดู ไม่เคยเลยหนุ่มอู้
ผมไปสัมภาษณ์มาหมดแล้ว เด็กมันบอกเลย เออเออหนูเห็น
เมื่อก่อนไม่พอใจอะไรนะนางเดินขึ้นรถแล้วออกเลย

พวกเด็กๆก็วิ่งเดี๋ยวรอก่อนคุณแม่รอก่อน

บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังอยู่ แล้วทีมงานไปไหนไหมล่ะ ทีมงานเขาก็รัก ไม่
เมื่อวานฉันไปถ่ายโฆษณาเออ นางก็ติดกระเทยที่บ้าน

อุ้ยตายแล้วแต่ขอดูที่ถ่ายออกมาเป็นไง
อ้วนรีเทิร์นเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะเธอ
ช่วงคิดถึงผู้ชายนู่นใดผมฉันเป็น
หน้าฉันเหมือนอ้วนรีเทิร์นเลยเธอจริง

อะ ไม่หลงกลัวหรือเปล่า
กลัวแบบตัดตัดผมไม่ทำอะไรแล้วเขาเอาคัตเตอร์ปาดคอ

โอ้โหด่ากูนะ

ตานง ตานง แมงมันมะ ตานง อายุ หกสิบแปด ปีเท่าเธอเนี่ยใกล้ๆเธอเปิด ตานง
เผยว่า ปกติเนี่ยแมงมันมันจะสร้างรังอยู่ใกล้กับจอมปลวก

แต่แม่แมงมันเนี่ยจะมีตัวเล็กเท่าปลายเข็ม
แม่แมงมัน ชื่ออะไร
มันแม่ของแมงมันน่ะมันมีตัวเล็กเท่าปลายเข็ม
จะไปรู้ว่าแม่แมงมันมันชื่ออะไรล่ะ มีชื่อไหม

ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนก็เป็นมีชื่อเรียกอะ

ซึ่งถ้าเจอตัวแม่แมงมันเนี่ยก็จะมีโอกาสเจอโพรงไข่
วิธีการก็คือสะกดสะกดลอยแม่ไปหาโพงไข่ว่ะ
เขาถึงบอกว่ายากไงแล้วก็ขุดลงไปเนี่ย
หากโชคดีก็อยู่ลึกประมาณหนึ่งเมตร
แต่บางครั้งก็อยู่ลึกกันสามสี่เมตร
ตนแล้วก็ลุงยุทธ์เนี่ยได้ไข่แมงมันเนี่ย

ส่วนชาวบ้านใกล้เคียงเมื่อทราบข่าวก็รีบมาซื้อ
ในราคาหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยห้าสิบบาทกิโลกรัมละ สองพัน บาท
เพื่อที่จะไปทำเมนูเด็ดประจำหมู่บ้าน
มันจะมีเฉพาะช่วงใช่ไหม ช้อนโต๊ะใช่ไหมหนึ่งสองก็หนึ่งร้อยบาทหนึ่งสอง แมงมันนี่คือมันเหมือนปลวกไหม มันมันคือมด มันไม่ใช่นะ
ใช่ไม่ใช่ปลวกมันคือมดชนิด แต่มันจะอยู่ใกล้ๆกับปลวก เขาเคยมาคั่วให้กินอะ รายการ ใช่มันคือมันคือ มันคือประเภทมันคือเรียกแมงมันนั่นแหละค่ะ ไปรายการอะไรนะของโพลีพลัสเนี่ย
ถ้าเกิดขายตอนที่มันโตเต็มวันแล้วมันบินออกมาแล้วก็ไปคั่วนะ

ค้างคืนกับซุปตาเปล่าที่พี่ไป

เธอไปกินไข่มดแดงกับฉันที่หนองคาย
ไม่ใช่ไปกับโพลิพลัสเนี่ยที่ ทะเล อะไรสัก อันนึงอะน่า จะค้าง คืน

เอาเนี่ยมาให้กินตอนนั้นน่ะเมื่อกี้ที่เขาบอก
คือเขาบอกว่าพริกแดงจินดาครับคุณหมีน้อยบอกมา มันแพงๆใช่ไหมล่ะเม็ดละบาท เม็ด จริงเหรอ
บาท เม็ดละบาทเม อย่างเมื่อก่อนที่เรากินส้มตำกันใส่กี่เม็ดน่ะก็คือใส่เม็ดนึงก็บาทนึงอะตัวเนี้ย แล้วคนที่กินส้มตำเผ็ดๆเนาะ
พี่แอดตลาดภูบอกว่าพริกขี้หนูสีแดงเขาเรียกว่าพริกจินดา อืม

ถ้าเป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็กกิโลสามร้อย เห็นไหมล่ะกิโล

ตลาดพลูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะไม่ค่อยสบาย

แกส่งมาหาเราเรื่อยแกเป็นแฟนรายการนะ
เมื่อก่อนแก พี่ก็เดินตลาดห้วยขวางใช่ไหมล่ะที่พี่พูดเมื่อกี้ ชอบไปซื้อผลไม้ไหว้
ก็ลุกลงไปสิลูกเห็นเด็กเล่นบาสอยู่อย่างนี้ไง
ปรากฏออกรายการสิบสองราศีตำรวจไล่จับกระเทยไงคะ
กระเทยเต็มสนามไปวิ่งไล่เด็กนักบาสนักบาสไปแจ้งความไงเธอ

คุณแม่ให้ลงไปอะไรอะที่ปุ๊กโกะไปพูดอะ

ริงกระเทยอุบาทไง

พี่เวียเขาบอกเตรียมจะโกอินเตอร์ไปร่วมแสดงหนังฮอลลีวูดแล้วนะ
เรื่องอะไร เดี๋ยวกลับมา ไม่รู้เลยเดี๋ยว

ขอต้อนรับสู่รายการของเราหนึ่ง
มิลเล่ กุมภาพันธ์มิลเล่
เครื่องสำอางนำเข้าจากเกาหลีเขาว่าอย่างนั้น
นี่เห็นไหมแค่เห็นภาพก็ขายได้แล้วเก่งมาก

ให้พี่เขาส่งมาให้ช่างแต่งหน้าเนอะ
รู้จักเจ้าของเขา ฉันรู้จัก เราจะได้แต่งหน้าได้

มิลเล่นะครับ อุ้ย

ร่วมงานกับนักแสดงฮอลลีวูดเนี่ยน่ายินดีปรีดาเป็นอย่างยิ่งยิ่งยิ่ง
เมื่อมีข่าวว่าหนุ่มเวียสกลวัฒน์เนี่ย
เตรียมพักงานแสดงละครในไทยแล้วก็รีบเคลียร์คิวเนี่ย
เพื่อร่วมแสดงกับค่ายหนัง

ข่าวใส่ไข่ก็แอบไปอยู่ในวงใน

เพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีในชีวิตเลยแหละ

ตอนนี้ก็เร่งเคลียร์แล้วก็พักงานละครในไทย
ส่วนสาวเบลล่าก็นางก็แฮปปี้กับแฟนนั่นแหละ
แล้วก็ ดวงเขาขึ้นกันทั้งคู่จริงเนาะ
แต่นี่ไปเล่นไปเล่นเรื่องอะไร ยังไม่รู้
ตอนนี้ที่คนที่ร่วมงานกับพี่เวียก็คือแอบไปรู้มา
ว่าคือตอนนี้คือคนที่ร่วมกับพี่เวียก็คือจะ มีการพักกองก่อนอืม
เพื่อจะให้พี่เวียได้ไปถ่ายหนังฮอลลีวูด

อีกสักแป๊บเรื่องวัคซงวัคซีนมาไงเขาคงไปได้
เพราะตอนนี้คือตัวพี่เวียที่ซื้อหมาตัวใหม่
เขาก็เอาหมาไปให้น้องฝากน้องเบลล่าเลี้ยงแล้ว

เอาหมาไปฝากน้องเบลล่าเลี้ยง

แต่เป็นหนังฮอลลีวูดใหญ่หรือหนังดังเลย

ดำรง อะ อืม
หนุ่มก็ชอบนะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ย

ผู้ชายก็ไปเอามาเลี้ยงอู้
ทุกวันนี้เครียดเครียดเช้ามาตื่นมาหมา
จะทำยังไงจะฆ่าหมาที่ก็กลัว เออนะอ้าวเอาแบ็คพิงค์มาให้เล่าเลย เดี๋ยวมาเล่ามาเล่ากันค่ะ เบรกหน้าเบรกหน้า สวยสวยมาก เออน้องสวย

เป็นแบบคิเรเนสกุระ

ก่อนนี้ยังไงฉันก็ต้องข่มขืนเธอ จริง จริงๆเธอ ดูสิ แบบเอ้ยเธอหล่อได้ขนาดนี้อุ้ยตายแล้ว พี่ หนุ่ม
ตอนอายุเท่าไหร่เนี่ยกัญชัย พี่หนุ่มอะแต่รูปนี้เหมือนเหมือน

ตกใจนึกว่าลูกครึ่ง อายุสิบหก
ตอนนั้นน่ะ ไม่ พี่เป็นลูกครึ่งอะไรไหม ตอนนั้นเธอเป็น

ทำไมผู้หญิงถึงแย่งกัน เออหล่อมาก ไม่แต่ฉันตอนมาเจอนางที่
ฉันนับกับพี่จอนางโตอ้วนแล้วไงตอนที่ฉันอยู่กับน้องกันไทยเนาะเธออ้วน

ปีเนอะ เออช่วงนั้นอยู่ด้วยกันนั่นน่ะ สิบปี คุณแม่คุณแม่พูดเก่ง
มอบเค้กสตอเบอรี่คุณแม่ค่ะ ไม่ฉันอยากกินนี้
เพราะ คุณอะ มันเป็นอีพวกสตรอเบอรี่อันนี้ อร่อยมาก

สดีฮะ สวัสดีค่ะ